ขีดเส้นใต้วันนี้ขออัปเดตสถานการณ์เรื่อง
การหลอกลวงโดยผ่านระบบแชร์ลูกโซ่หน่อยครับ
เพราะว่ามีทั้งข่าวดีและข่าวไม่ดี
ข่าวดีก็คือนายกรัฐมนตรีสั่งเอาจริงเอาจังมากขึ้น
แต่ข่าวไม่ดีก็คือว่ายังคงมีการหลอกลวงกันสารพัดรูปแบบ
เออเรื่องนี้วันนี้จะคุยกันหน่อยกับ
คุณสามารถเจนชัยจิตรวนิต

ข่าวดีที่ไปร้องเรียนเนี่ยนายกสั่งการ ว่า ครับ

นี่หนังสือนะครับที่ท่านนายกมนตรีลงนาม
ว่าวันนี้เองปัญหาแชร์ลูกโซ่มันระบาดมามาก
ท่านนายกมนตรีท่านก็เลยสั่งการลงมาแล้วว่า
ให้มีหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องนี้
แล้วก็มีคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ สองห้าสาม

โดยมีทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นสำนักงานอัยการสูงสุด

สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน กรมคุ้มครองสิทธิ์และก็สำนัก ฮะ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

จังเรื่องนี้ เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยเป็นการถอดบทเรียน ฮะฮะ
ในการที่จะเข้าไปดำเนินการยึดอายัดทรัพย์
ซึ่งวันนี้เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นโมเดลแรก ที่แชร์ยังไม่ล้ม อืม
ที่เป็นคนเสียสละเพื่อชาติบ้านเมืองเข้าไปแจ้งความ
แล้วก็มีการสืบทรัพย์ยึดได้ร้อยกว่าล้าน
นี่คือสิ่งที่เห็นว่าเมื่อก่อนที่ผ่านมา
ผู้เสียหายแชร์ลูกโซ่เวลาเดินทางมาร้องทุกข์
เราก็จะได้แต่ซากปลักหักพังก็คือแชร์ล้มแล้ว

เวลามาแจ้งความก็จะไม่สามารถยึดอะไรได้เท่าไหร่ อืม
แต่วันนี้ครับเราเห็นแล้วว่าแชร์มันยังไม่ล้ม
แต่กระบวนการหลอกลวงพี่น้องประชาชนมันชัดเจน อืม

ทีนี้ทำไมถึงบอกว่าพอจับได้มันแตกตัว
จับได้มันไม่ไม่เบ็ดเสร็จเหรอมันมันยังไง
คือต้องนำเรียนท่านอาจารย์สุภาพและผู้ชมให้ฟังว่า
กระบวนการพิจารณาคดีเราค่อนข้างที่ยาวนาน
สมมุติถ้าให้เขาประกันตัวได้เขาก็ยังออกไปหลอกลวงได้
ฉะนั้นสิ่งใหม่ที่สุดผมบอกว่าบางครั้งเนี่ย
ในรูปแบบแชร์ลูกโซ่เราต้องเข้าใจก่อนว่าเป็นรูปพีระมิด
คนที่อยู่ข้างบนเนี่ยก็คือคนที่ได้เงิน

ฉะนั้นในคนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยทั้งได้เงิน

ที่จะเข้ามาแยกว่าใครคือผู้เสียหาย
ใครคือโจรใครคืออาชญากร

เข้ามามีมีการทำงานแบบบูรณาการ
ในขาแรกเนี่ยก็คือเรื่องของคดีอาญา
คดีช่อกงประชาชนเป็นความผิด ยี่สิบหก ความผิดมูลฐานฟอกเงินอยู่แล้ว
ฉะนั้นขาที่สองก็คือเรื่องของฟอกเงิน

มิจฉาชีพก็จะโอนย้ายทรัพย์สินเป็นชื่อบุคคลอื่น
ก็ทำให้ผู้เสียหายได้เงินคืนน้อยนิดกระจิตลิด อืม
อย่างที่เคยบอกรายการอาจารย์สุภาพ ถูกหลอกไปแสนหกได้มาสาม

ปี ผ่านไป ยี่สิบ ปี ก็เพราะกระบวนการอาญาที่จะต้องยึดทรัพย์ของผู้ต้องหาเท่านั้น อืม

ไปให้บุคคลอื่นก็เอาคืนมาได้หมด
มีขาที่สามต่อครับอาจารย์สุภาพ
ขาเรื่องของดำเนินคดีฟอกเงิน

พอมีบุคคลที่สองที่สามมาโอนย้ายถ่ายเททรัพย์สิน
ก็โดนข้อหาสมคบร่วมกันฟอกเงินอีกข้อหาหนึ่ง

พอรู้แล้วว่าตัวเองได้เงินมาก็ต้องเอาเงินที่ได้มาเนี่ย

ก็จะแสดงเรื่องของเจตนาบริสุทธิ์ว่า
ตัวเองไม่ได้เข้าไปสมคบร่วมกันฟอกเงิน
แต่ถ้าไม่ออกมานะครับก็จะโดนข้อหาสมคบร่วมกันฟอกเงิน
เพราะคุณปกปิดปิดบังซ่อนเร้น ทรัพย์ ที่ได้มาจากการกระทำความผิด อืมอืม

ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ซึ่งท่านพูดว่านะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้ววันที่ สิบสี่ กรกฎาคม
ท่านรัฐมนตรีสำนักนายกท่านกอบศักดิ์ออกมาพูดต่อสาธารณชนว่า
ในแปดเดือนนี้ท่านนายกมนตรีท่านบอกว่า
ต้องแก้ไข หก เรื่องเร่งด่วน นะครับผมก็หยิบมา สอง เรื่องใน หก เรื่องนะฮะ อืม
หนึ่งนั้นก็คือการลดความเหลื่อมล้ำ กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการฉ้อโกง อืม
ปัญหาของแชร์ลูกโซ่นั้นทั้งเหลื่อมล้ำและช่อโกง
ฉะนั้นก็บอกแล้วครับเป็นนโยบายของท่านนายกที่ท่านบอกว่าต้องทำภายใน แปด เดือน
ฉะนั้นในเมื่อเป็นบัญชาท่านนายกมนตรี
ฉะนั้นหน่วยงานราชการผู้บังคับใช้กฎหมาย
ก็ต้องสนองงานท่านนายกมนตรีก็คือจะต้องเอาบทเรียนตรงนี้มาถอดว่า
จะถอนรากถอนโคนกระบวนการหลอกลวงพี่น้องประชาชนอย่างไรถึงจะหมดไปครับ
มันมีช่องว่างตรงไหนที่ นายกก็สั่งเอาจริงแล้วนะ
ผู้ว่าราชการสายต่างจังหวัดก็เอาจริงเอาจัง
มันมีทำไมมันมันไม่กลัวกฎหมายเหรอ?
ถูกต้องครับก็คืออย่างที่ผมบอกว่ากฎหมายเนี่ย
วันนี้เราคุ้มครองอาชญากรมากเกินไป
ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดกฎหมายต้องเปลี่ยน
เขาบอกว่าชนชั้นใดเขียนกฎหมายก็ออกกฎหมายเพื่อชนชั้นนั้น
เมื่อก่อนเราก็บอกเราได้นักการเมืองไม่ดีเข้ามา
นักการเมืองไม่ดีเข้ามาก็มาเขียนกฎหมายไม่ดี
ฉะนั้นสิ่งที่สุดวันนี้เองครับถึงเวลาเปลี่ยนแปลงแล้ว

เรื่องที่เสนอไปท่านนายกมนตรีท่านเห็นชอบหมด
ไม่ว่าเรื่องของการเพิ่มโทษไม่ว่าเรื่องของการไม่นับอายุความ

แต่ผมอยากจะบอกอาจารย์สุภาพอย่างนี้ครับว่า
แชร์ลูกโซ่นั้นเป็นองค์กรอาชญากรรม
ที่มีคนมากกว่า สาม คนมาร่วมกันแสวงหาผลประโยชน์เป็นตัวเงิน
ฉะนั้นเขาไม่ทำคนเดียวเขาเป็นองค์กรอาชญากรรม
ฉะนั้นสิ่งไม่สุดเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่คนในประเทศทุกคนจะต้องมาใส่ใจ
เพราะถ้าเราไม่ใส่ใจอาชญากรเหล่านี้ก็จะเข้ามาหลอกลวงพี่น้องประชาชน
ก็นี่ไงก็เห็นยังมีอะไรนะแชร์มันญี่ปุ่นมั่ง ถูกต้องครับ
ภาคสามต้องขอบคุณท่านวิเชียรจันทรไทยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา
ซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยก็มีการจับกลุ่มผู้ต้องหาแล้ว

หลอกลวงให้เขามาปลูกมันเทศโดยที่เสนอเขาว่า

จะมีรายได้เดือนละเป็นแสนจากการขายยอดมันอืม
พอเกษตรกรหลงเชื่อก็ลงทุนไปปลูกกับเขา
ได้ยอดมันมาตัดยอดไปขาย

โดยการใช้โรงแรมสถานที่ร้านอาหาร ในการชักชวนอืม

แต่ผู้เสียหายเขาให้ความสำคัญและสามัคคี
ในการลุกขึ้นมาจนสุดท้ายมีการจับกลุ่มครับ
จับแล้วครับ แล้วมีอะไรนะแชร์อะไรนะแชร์อะไรนะ

คือพันปีกรุ๊ปนี่ต้องขอบคุณนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการเกษตร ท่านกฤษดาบุญราช
เรื่องนี้เองเนี่ยมีการหลอกลวงในหลายจังหวัดในหลายพื้นที่
โดยอ้างว่าสมัครเป็นสมาชิกพันปีกรุ๊ปโดยลงทุน หนึ่งพัน บาท พร้อมบัตรประชาชนและทะเบียนบ้าน ฮะ
ได้มีการออกหมายจับผู้ต้องหาแล้วฮะ

แต่ว่าพวกที่คิดกลวิธีใหม่คิดมุกใหม่คิดรูปแบบใหม่
ถูกต้องครับคืออย่างที่ผมบอกว่าอาศัยความเชื่อ
ประชาชนเนี่ยถ้าเชื่อแล้วเนี่ยเขาก็ไปลงทุน
ฉะนั้นสิ่งไม่สุดเราต้องทำลายความเชื่อก่อนที่มันจะยิ่งใหญ่

ถ้าหลอกเงินประชาชนได้เยอะๆจากเขาเป็นหนอนเขาจะเป็นมังกร
แต่ประชาชนผู้เสียหายจากมังกรจะกลายเป็นหนอน

ฉะนั้นวันนี้เองท่านนายกมนตรีสั่งไปอย่างจังหวัด

เพราะให้จังหวะในการติดตามในการดูว่ามีการจัดประชุมที่ไหน
ถ้าจังหวัดรู้ก็เข้าไปดำเนินการตามพรกร.

ว่ามีอำนาจในการค้นอำนาจในการเรียกเอกสาร

วกนี้เวลามันจะไปหาชาวบ้านเนี่ยมันจะยังไง?

ประชุมกันเชิญชาวบ้านมาเป็นหน้าม้า ถูกต้องครับ

ฉะนั้นพอทำอย่างนี้เนี่ยจังหวัดก็ควรจะรู้ใช่ไหม
จังหวัดต้องรู้ครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่า
เขาจัดประชุมเขาไม่ได้จัดกันสิบคนยี่สิบคน

ฉะนั้นจังหวัดรู้อยู่แล้วว่าวันนี้มีการจัดประชุมอย่างไร
คือต้องขอความร่วมมือกับหน่วยงานรัฐหน่วยงานเอกชน

ถ้าไม่รายงานโรงแรมโดนด้วย
ถ้าทำแบบนี้เป็นตัวอย่างเนี่ยโรงแรมจะให้ความร่วมมือเลย
คือชาวบ้านนี่จะให้เขาคอยฟังฟังโทรทัศน์
ให้เขาคอยอ่านหนังสือพิมพ์ให้เขาฟังคำประกาศเตือนเนี่ยเขา

ก็ถูกกระบวนการสมยอมไปแล้วครับ
ฉะนั้นวันนี้เองเนี่ยทางผมในฐานะภาคเอกชน
เราก็มีการจัดงานกับผู้ว่ารายการจังหวัดมา สิบห้า จังหวัด

ว่าจะต้องรู้อย่างไรว่ากระบวนการแชร์ลูกโซ่เป็นอย่างไร
แล้วจังหวัดมีอำนาจอะไรทำอะไรได้บ้าง อืม

ที่รายการนี้พยายามจะเตือนพยายามจะเชิญคุณสามารถมาคุย
ก็ด้วยเหตุผลว่าเออพูดกันหลายหนหลายครั้งเนี่ย
น่าจะเข้าหูกันบ้างว่าใครมาเสนอแนะ
มาเสนอผลประโยชน์อะไรที่มันมันง่ายเกินไป
มันเอ๊ะมันรวยง่ายเกินไปหลอกทั้งนั้นแหละครับ
ฉะนั้นนี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้
เราจะเอาเรื่องเหล่านี้มาเตือนกันเป็นระยะระยะ
เพราะว่าคนที่ถูกหลอกหมดเนื้อหมดตัว

และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

แล้วก็กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ